คุณผู้ชมคะเนื่องในวันแม่แบบนี้เนี่ย
พลอยอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูโมเมนต์ที่น่าประทับใจ
ระหว่างคู่แม่ลูกคู่นี้กันหน่อยค่ะ
ไผ่พงศธรกับคุณแม่ของเขา

แล้วมีโมเมนต์น่ารักให้ได้ติดตามกันด้วย
ไปดูบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แต่ยังแข็งแรงคล่องแคล่วกว่าเราที่เป็นสาวอีกอะ

ซึ่งในวัดธรรมมงคลแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมค่ะ
มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อย่างเช่นพระวิริยมงคลมหาเจดี
นี่เป็นเจดีที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะ
คือชั้นบนสุดเนี่ยเขาจะบรรจุพระเกษา
ส่วนของเส้นผมพระพุทธเจ้า จ้า
พระอุรังคธาตุส่วนของหน้าอก
และพระบรมศาลีริกฐาตุก็คือส่วนของอัฐิ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้รับมาจากบังคลาเทศค่ะ
มาถึงจุดนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะพี่ไผ่คุณแม่แล้วก็พลอยเองเนี่ย
ก็ได้กราบศักระพร้อมกับนั่งสมาธิเจริญปัญญากันด้วย
คือจะบอกว่าขึ้นไปข้างบนตอนแรกมันเดินเหนื่อยนะ
เพราะสิบสี่ชั้น แต่ว่าพอไปนั่งอยู่บนจุดนั้นแล้ว โอ้โห
รู้สึกเย็นรู้สึกสงบดูคุณแม่พี่ไผ่สิสงบนิ่งมากเลย
อกจากนี้ค่ะที่นี่เนี่ยยังมีพระหยกเขียวที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย
นั่นก็คือพระพุทธมงคลธรรมศรีไทย
ประดิษฐานอยู่ในสาราหลังคาแบบดมแก้ว
หยกชิ้นใหญ่นี้นะคะสร้างเป็นพระพุทธรูปขึ้นมาจากประเทศแคนาดาเลยนะ

ซึ่งพี่ไผ่กับคุณแม่เนี่ยเคยมาที่วัดนี้อยู่บ่อยครั้งแล้ว
ในครั้งนี้แม่ลูกเขามีโอกาสได้พูดคุยกัน
ย้อนคุยถึงเรื่องราวในวันวาน
คุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่าเห็นพี่ไผ่เนี่ยนะ
เรียบร้อยเข้าวัดทำบุญแบบนี้นะ
กว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยโอ้โหอดีตเคยแสบสนเหมือนกัน
ซึ่งคุณแม่เขาก็มีวิธีจัดการกับเด็กดื้อด้วยค่ะ

บางครั้งก็เพี้ย เออ อันนี้คือหมายความว่า
ไม่น่าเชื่อนะพี่ไผ่ดื้อเหรอตอนเด็ก
อุ๊ยเด็กธรรมดา ส่วนมากเด็กบ้านนอกเนี่ยก็จะเป็น อยากเล่นอยากทำอะไรเขาก็แบบ หรอ

ไม้แขวนเสื้อ เด็กๆยุคเก้าสิบใครๆก็โดนไม้แขวน เสื้อน่ะ โอ้โหเออ ฉันโดน เอ่อก้านมะยมจะรูดป รื๊ดรูดป รื๊ด ค่ะ ค่ะ เออ นะ อ๋อ ค่ะ เอ อมันเป็นธรรมดาแหละเพราะว่า เด็กๆเราอาจจะดื้อคุณแม่ก็ต้องมีวิธีกำ ราบบ้างนะ คะ
แล้วด้วยความที่ว่าพี่ไผ่เนี่ยเขาทำงานอยู่กรุงเทพคุณผู้ชม
ส่วนคุณแม่ของพี่ไผ่เนี่ยเขาอยู่ศรีสะเกดเนาะ
ระยะทางมันก็ห่างกันพอสมควรนะคะ
การแสดงออกทางความรักหรือการบอกรัก
เขาก็ไม่ค่อยได้ทำกันสักเท่าไหร่ไง
วันนี้วันแม่พลอยก็เลยถือโอกาสเลย
พี่ไผ่บอกรักคุณแม่ผ่านบันเทิงไทยรัฐ

จริงถามว่ารักแม่มากแค่ไหน
นะครับมันเป็นเรื่องที่อยากจะฝาก ฝาก
บอกไปถึงน้องๆพี่ๆที่มีพ่อมีแม่ที่อยู่
ครบกันพร้อมอย่างที่ผมบอกแต่ตอนแรก
ว่าเราจะรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ยังไง
เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับสุดท้ายก็ต้องตายไม่ได้
แต่วันนี้เราทำให้เขามีความสุขหรือยัง
วันนี้ นะครับก็ทั้งกายกรรมนะครับ

กรรมอะไรที่ลูกได้เคยล่วงเกิน

อยากสิบอกว่าฮักแม่ที่สุดในโลก

แม่ก็รักลูกที่สุด แม่ก็รักลูก

ขอให้ลูกอยู่รอดปลอดภัย

พลอยจะบอกว่าน้ำตาแบบแอบซึมเหมือนกัน